อุบัติเหตุและอาจจะมีการเจ็บป่วยฉุกเฉิน

ก็มีข้อย้ำเตือนว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตคืออะไรบ้างนะครับ
เรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมา
เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
หรือสพชเปิดเผยนะครับว่า
หลังเปิดศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและโรงพยาบาล
ในการคัดแยกอาการของผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
ที่จะเข้ารับบริการตามนโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต
มีผู้ป่วยใช้บริการสิทธิ์นี้จำนวนมาก

เข้าข่ายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตเท่านั้น
และนโยบายนี้สามารถใช้ได้ในโรงพยาบาลของรัฐและเอกชนครับ
หากประชาชนเจ็บป่วยฉุกเฉินสามารถแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
เพื่อขอรับบริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บอกรถจะไปถึงแบบโอ้โหเพียงไม่กี่นาทีนะฮะ
ไม่เกินแปดนาทีสิบนาทีเนี่ยนะครับ
ส่วนผู้ที่จะใช้สิทธิ์นี้ได้นะฮะ

ตามหลักเกณฑ์การคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉิน
ซึ่งรายละเอียดเกณฑ์การคัดแยกผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตได้แก่
หมดสติไม่รู้ตัวไม่หายใจ หายใจเร็วหอบเหนื่อยรุนแรง หายใจติดขัดมีเสียงดัง ค่ะ อืม
เจ็บหน้าอกเฉียบพลันรุนแรง
ซึมลงเหงื่อแตกตัวเย็นหรือมีอาการชักร่วม
แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดแบบปัจจุบันทันด่วน

แล้วก็มีอาการอื่นร่วมนะครับที่มีผลต่อการหายใจ
ระบบการไหลเวียนโลหิตและระบบสมองที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิต
ส่วนขั้นตอนส่งต่อผู้ป่วยไปรับการรักษาต่อ
ศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตของสพชหรือว่าสคสสพชนี่นะฮะชื่อย่อเนี่ยนะครับ
จะรับทราบว่ามีผู้ป่วยวิกฤตเข้าระบบเมื่อโรงพยาบาลเอกชนมีการประเมิน
และบันทึกการประเมินผู้ป่วยในระบบคัดแยกความเจ็บป่วยฉุกเฉิน
ทางศูนย์เองจะแจ้งต่อให้กองทุนเจ้าของสิทธิ์รับทราบโดยเร็ว
พร้อมประสานไปยังโรงพยาบาลต้นสังกัดของผู้ป่วย
รับย้ายผู้ป่วยเข้าสู่ระบบปกติให้ได้ทันภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
เดี๋ยวคนจะบอกฉุกเฉินวิกฤตเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้ไหม
ได้ทุกที่ทั้งรัฐและเอกชนแล้วเขาก็จะส่งต่อกันนะครับ

ต้องรับไว้ก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ต้องบรรเทาอาการก่อนนะคะ
วิธีการง่ายบางคนบอกว่าเอ๊ะจำไม่ได้หรอก

ใช่ค่ะโทรไปแล้วสอบถามอาการเบื้องต้นก่อน

พอเขามารับเขาจะมีแพทย์มา
แล้วก็ตรวจสอบคัดกรองอาการเบื้องต้น
แล้วก็จะรู้ว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเราจะไปที่ไหนนะคะ

ในช่วงการเดินทางเยอะ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ